เรื่องของอาหารเจนะครับ

ที่ร้านนี้ขอให้รีบไปซื้อภายในวันนี้
เพราะเขาขายเฉพาะเทศกาลกินเจเท่านั้น

ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดชัยนาธนะครับ

เลยขายดิบขายดีคุณดูลูกค้านี่ทำไมยืนรอ

บรรยากาศส่งท้ายช่วงเทศกาลกินเจในเขตเทศบาลเมืองชัยนาธยังคึกคักนะครับ
ร้านขายอาหารเจด้านข้างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาชัยนาท
มีชาวบ้านนะครับไปรอซื้ออาหารเจกันตลอดทั้งวัน
และเมนูยอดฮิตขายดีคือป่อเปี๊ยะเจทอด
รสชาติเขาบอกอร่อยกลมกล่อมลูกค้าถูกใจนะครับ
นายเจริญกำเนิดเกียรติศักดิ์เจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ป่อเปี๊ยะเจของร้านเนี่ยนะใช้วัตถุดิบหลักก็คือ
วุ้นเส้นกะหล่ำปลีเห็ดหอมโปรตีนเกษตรนะครับ
เอามาผัดก่อนเอาไส้มาผัดผัดให้หอมปรุงรสชาติให้ดี

จากนั้นไปทอดในน้ำมันอ่อนนะไฟอ่อน
ทอดไปใจอย่าร้อนนะครับ
ทอดไปแบบนี้จนเหลืองกรอบนะครับพร้อมเสิร์ฟ

ดีมาก โอ้โหฟินมากนะฮะ
ส่วนราคาป่อเปี๊ยะเจทอดนะครับอยู่ที่ชิ้นละสิบบาท
ใครอยากลองชิมไปหาซื้อได้ที่ร้านอาหารเจ
ข้างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาชัยนาธนะครับ
ร้านนี้จะเปิดตั้งแต่เช้าตรู่ไปจนถึงช่วงเย็น
ขายเฉพาะช่วงเทศกาลกินเจเท่านั้น
แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของการกินเจแล้ว
วันนี้รีบไปลองซะ ใช่ครับ
ใครที่กินเจมาตลอดเก้าวันสิบวันเนี่ยนะฮะบางท่านบอกว่า
เดี๋ยวจะกินต่อยาวๆไปเลยอันนั้นก็ได้บุญต่อเนื่อง ไปนะฮะค่ะครับ